ไปดูที่จังหวัดกระบีกันหน่อยนะคะ
วันนี้คุณพ่อพาลูกสาวอายุเก้าขวบนะคะ
ไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะ

คุณพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
คือลูกสาวอายุเก้าขวบเนี่ย
ถูกญาติเนี่ยมีศักดิ์เป็นปู่
กระทำอนาจารย์ให้ใช้มือ
แล้วก็ใช้ปากอมอวัยวะเพศ
เพื่อให้ตัวเองสำเร็จความไคร่
ไปแจ้งความไว้ที่สพอ่าวนางแล้วนะคะ
แต่คดีเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยคืบนะ
สุดท้ายวันนี้ก็เลยตัดสินใจเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมมากันหลายคนเลยนะคะ
พาน้องอายุเก้าขวบมาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะ
คือนายเอกนามสมมุติอายุสามสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่พาลูกสาว
วัยเก้าขวบเข้าร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมกระบี่
บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้า
ลูกสาวถูกนายอามินอายุห้าสิบหกปี
นายอามินก็คือน้องเขยของพ่อนายเอกนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีศักดิ์เป็นปู่ของลูกสาว

นายอามินลวงลูกสาวไปกระทำอนาจารย์
ด้วยการบังคับให้เด็กใช้มือและใช้ปากอมอวัยวะเพศ
จนกระทั่งนายอามินสำเร็จความไคร่

นายเอกก็คือพ่อของน้องอายุเก้าขวบที่ตกเป็นเหยื่อ
ก็พยายามสังเกตลูกสาวเนี่ยคือมีพฤติกรรมแปลกนะ
มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วก็มีอาการเหมือนกับว่า
น้องเนี่ยหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลากลัวคนแปลกหน้า
รวมถึงอันนี้พ่อบอกเลยนะคะบอกว่าพอน้องเห็นหน้านายอามิน
น้องจะรู้สึกหวาดกลัวทุกครั้ง
ทีนี้พอสังเกตลูกสาวเป็นแบบนี้ก็พยายามที่จะเค้นถามลูก
แต่ลูกสาวก็ไม่ยอมที่จะเล่าให้ฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กระทั่งลูกสาวค่ะก็น่าจะไว้ใจคุณครูที่โรงเรียนนะคะ
เอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้ครูโรงเรียนที่น้องเรียนฟัง
และก็ยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณพ่อฟังนะคะ
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าลูกสาวเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าถูกปู่เนี่ยกระทำหลายครั้ง
แต่ละครั้งก็จะใช้สถานที่ต่างกันเป็นหน้าบ้านบ้าง
หลังบ้านบ้างห้องครัวบ้าง คือปู่เนี่ยนายอามินเนี่ยบังคับให้น้องใช้มือ
ใช้ปากอมอวัยวเพศจนกระทั่งสำเร็จความไคร่
หลังจากสำเร็จความไคร้แล้วนะคะก็ข่มขู่น้องบอกว่า
ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครเด็ดขาด
ปีที่แล้วค่ะยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตัดสินใจพาลูกสาวไปแจ้งความที่สพอ่าวนางผู้
แล้วก็ใช้เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทประกันตัวเองออกไป
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เรียกลูกสาวไปสอบปากคำแล้วก็สอบพยานไปแล้ว
แต่ยังเหลือพยานอีกหนึ่งปากที่ยังไม่สอบปากคำ
ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เลื่อนนัดสอบพยานมาแล้วถึงหกครั้ง
พ่อก็เลยบอกว่าคือตอนนี้กลายเป็นว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มาแล้วสามเดือนก็ยังคงลอยนวลอยู่ก็ยังอยู่ที่บ้าน
ทำให้ลูกสาวก็ยังคงหวาดกลัวหวาดระแวงแล้วก็ภาวะ
ที่จะใช้ชีวิตอยู่โดยปกติ
ศของเขา หลายครั้งไหมครับ หลายครั้งครับผม แล้วทีนี้พอเราแจ้งความแล้วเป็นไงครับคดีตอนนี้ ก็คดีตอนนี้ก็ มันล่าช้าผม ก็เลย แจ้งความมาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็ตำรวจบอกว่า ไม่ว่าง ไม่ทราบผมอยากทราบคดี
ไปถึงไหน เขาก็บอกว่า เนี่ยใกล้จะครบฝากแล้ว
ตอนนี้คุณพ่อก็น่าจะสบายใจไปได้เปราะหนึ่งนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ยืนยันรับปากกับคุณพ่อนะคะ

โดยจะประสานไปยังตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือสพอ่าวนางให้เร่งดำเนินการสรุปสำนวนคดี
เพราะว่าญาติตอนนี้ก็มอบพยานหลักฐานต่างให้ไปหมดแล้ว
เหลือเพียงสอบปากคำพยานอีกหนึ่งปาก
ซึ่งก็หลังจากนี้ก็จะสามารถสรุปสำนวน
ส่งให้อายการพิจารณาสั่งฟ้องได้แล้วนะคะ